ยังดำเนินรายการด้วยผมนะครับตะสวัสดีครับ

ครับเป็นอดีตนักเตะเจ้าของสถิติโลกการย้าย ทีม อ่า

แกเรตเบลโดนเปลี่ยนตัวลงมายิง

แล้วลงมาลงมาดันหล่อด้วยดิ

จริงต้องบอกว่าเขาเกือบจะได้ย้าย

เดี๋ยวเราจะเล่าใน episode นี้ อ่า

เกือบเกือบจะล่าสุด
เพราะว่า ผมไปหยิบ อี พี เนี้ย
มาในช่วง เอ่อ หลัง

ช่วงก่อน ฟีฟ่าเดย์
เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม

เบลยิงฟรีคิกสุดสวย

สุดยอดมากครับลูกนั้นนะครับ

ฟรีคิกสวยจริงลูกนี้นะครับ
แต่ประเด็นก็คือก่อนหน้าที่จะเกิด

แกเรตเบลถูกหนังสือพิมพ์มาก้าโจมตี

เขาเป็น นักข่าวนักคอลัมนิสต์นะครับ

คือมาก้าเป็นกระบอกเสียงของทีมเรอัลมาดริด อืมนะครับ อืม
จริงๆอย่างบาซ่าก็มีเหมือนกันแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเป็นเป็นสำนักข่าวอะไรอืม
เหมือนมีสื่อในมือมีสื่อ ใช่คืออาจจะไม่ใช่เป็นแบบเจ้าของโดยตรง
แต่ว่ามีความเชียร์อัพอยู่ในตัว อ่าเป็นเป็นเป็นเป็นติ่ง เป็นติ่งเป็น
เป็นติ่ง ใช่ครับ นะครับ ใจความสำคัญของมานูเอลฮูเลียในในการเขียนบทความอันนั้นครับ
ก็คือการโจมตีแกเรตเบล ซึ่งเวลานี้ยังเป็นผู้เล่นปีสุดท้ายในสัญญากับ อืม
เรอัลมาดริดนะครับ มาเนลฮูเลียบอกในบทความว่าเบลครับ
เป็นปรสิต จากอากาศที่หนาวเย็นและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเม็ดฝน
ก็คือว่ามาจากทาง สหรัฐอาณาจักรนั่นแหละนะครับ มันก็คือ
ปรสิตตัวเนี้ย ตั้งรกรากอยู่ในสเปนที่เรอัลมาดริด อืม
มันอำพรางความตั้งใจในแรกเริ่ม เขาดูด เขาดูมีความรักในสนามหญ้า อืม
อืม อืม ซึ่งก็คือสนามฟุตบอลนะครับ แต่ไม่นานหลังจากนั้นธรรมชาติของปรสิต
ก็จะดูดกินเอาเลือดเนื้อไปอย่างเจ็บแสบ และไม่เหลือสิ่งใดทิ้งเอาไว้เลย อืม โอ้
มากกว่าเลือดสิ่งที่มันดูดก็คือเงินเงินเงิน เงินของสโมสร อืม อืม
นะครับ แล้วก็บอกครับว่าสิ่งที่ปรสิตเบลแตกต่างจากสปีชีส์อื่นๆซึ่งอาจจะเป็นตัวหมัด
ตัวเห็บตัวเลือดนะครับซึ่งก็คือเบสบัคนะครับ
ปรสิตเบลมันดูดเงินเสร็จแล้วมันก็หัวเราะ ปั่นหัวเราหัวเราะเยาะ อืม
คุณลองดูพฤติกรรมของเขาสิ เขาหัวเราะ ปรบมือ กลิ้งลงไปกับพื้น อืม
ร้องเพลง และทำสิ่งที่น่าอับอาย แต่อย่างน้อยมันก็จะถึงจุดจบ อืม
ในที่นี้ก็คือสัญญาของเบล ที่จะหมดในช่วงจบซีซั่นนี้นะครับ
อืมเช่นเดียวกับความโชคร้ายทั้งปวงอืมอืมนะครับอันนี้คืองานเขียนของ
มาเรลฮูเลีย ซึ่งเขาเป็นนักเขียนนักข่าวคอลัมนิสต์ที่เป็นแฟนบอลแดนตายของเรอัลมาดริด
นะครับ อันเนี้ย มันเป็นบทความที่มานูเอลฮูเลียเขียน ก่อนที่เอ่อ
นักเตะจะเริ่มไปกลับไปเล่นทีมชาตินะ ครับก็คือพูดง่ายๆคือเขาเขียนด้วยความเดือดดาลหลังจากที่เรอัลมาดริดเพิ่งแพ้กับบาร์ เซโลนา อืมอ๋อ
สี่ต่อศูนย์ นะครับคาบ้านนะครับ ก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับอืม
ผมไม่ได้เหมารวมแฟนบอลเรอัลมาดริดนะครับแต่สิ่งที่แฟนบอลเรอัลมาดริดมักจะเลือกทำในเวลาที่ทีมแพ้
นะครับก็คือการหาแพะสักหนึ่งตัว นะครับซึ่งในเวลาเนี้ยแพะที่น่าสนใจในทีมเรอัลมาดริดอะ อืม
นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแกเรตเบลถือเป็นแพะที่ ถูกแฟนบอลเรอัลมาดริดจับมา
บูชายันบ่อยที่สุดคนหนึ่ง นะครับ ทั้งที่ในตอนแรก อืม
หลงไหลข้างใคร รักใคร นะครับ มันเลยเป็นคำถามว่าทำไมครับ
ความรักมันถึงแปลเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง นะครับ อืม
ค่าตัวสถิติโลกนะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านยูโร ย้ายจาก อ่า หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับย้ายจากสเปอร์มายังเรอัลมาดริดในหน้าร้อนของปีสองพันสิบสาม
นะครับ สีขาวนะครับแต่ว่าเบลมัน ดูท่าเขาชอบสีขาว
ไม่ใช่เป้าหมายแรกของเรอัลมาดริดนะครับ
เพราะจริงเป้าหมายแรกของเขาคือเนมานะครับ
อ๋อเอออันนี้ไม่ไม่ ไม่อันนี้ผมไม่เคยรู้ ใช่

เคยมาอยู่ในฝึกซ้อมในแคมป์ของเรอัลมาดริดมาก่อนด้วยนะครับ
แต่ก็พลาดไปครับเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้

ต้องไปพ้องอะไรกับทุกอย่างบนโลกนี้ได้
เอามันต้องมีกิมมิกกันนิดนึง นะฮะ เออ
เขาก็เจออาการบาดเจ็บเยอะมากเลย
แต่ผลงานก็ยังโดดเด่นโลดแล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือ
ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก นะครับ อืม
แต่ยิงไปถึง สิบเก้า กับ สิบเก้า ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์

เกมกับสิบเก้าประตูอะ แทบจะหนึ่งเลยอะ
ถ้าจะหันแล้วเหลือหนึ่งเลยอะ อืม นะครับ อืม
คือเพิ่งเซ็นไปแล้วจะแบบฉีกสัญญาย้ายกลับไปอังกฤษเลย
มันก็ดูจะ ดูจะทำร้ายจิตใจแฟนบอลเหมือนกัน
แล้วก็เป็นทีมที่ นักฟุตบอลจำนวนมากเขาฝันฝันใฝ่ที่อยากจะเล่นด้วยนะครับ อืม
ประมาณนั้น แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คงเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยอืม
เพียงแต่ว่าในการเซ็นสัญญาหกปีครั้งนั้นนะครับ
คือจะบอกว่าเป็นเพราะอะไรมันก็มันก็เห็นชัดๆ เพราะว่าผู้เล่นปีกผู้เล่นริมเส้นเนี่ย โอกาสที่จะหมดอายุอะไวมาก อืม อืม ไวมาก

คือ คือคนที่เจ็บหลังอะเวลาที่มันจะสปรินต์อะมันมีปัญหามากนะ

ตอนนั้นไมคอนคือกองหลังที่เป็นแบ็คขวาอันดับหนึ่งของโลกนะ
อ่าอ่าอ่า ฉีกไมคอนแบบเละเทะเลยอะ
เสียคนโดนเผาบ้าน ใช่
ความดังหมายถึงความดังความเก่งนะ ชัดเจนชัดเจน โอ้ชัดเจน นะฮะ ก็เหมือนที่เล่าไปก็คือพอเจ็บหลังเนี่ย
การใช้งานกล้ามเนื้อมันใช้ยาก อืม มันไม่มีทางเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
แล้วเหมือนเขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยครับ
มันก็เลยส่งผลต่อการลงสนามของเบล นะครับอืม
แล้วก็พอเบล เริ่มมีอาการบาดเจ็บมากขึ้นมากขึ้น
ทำให้เขาเริ่มหลุดจากการเป็นตัวจริง

สองคนนี้นี่อย่างเก่งช่วงนั้นยุคนั้นยุค

แล้วก็จริงๆตอนที่เหมือนที่คุยกันตอนแรกนะครับ
เขาก็บอกว่า เขาคิดว่าเขาจะย้ายทีมแล้ว

แล้วแบบตอนนั้นกล้องยังถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วเขาก็บอก
ว่าเขาจะคือเขาไม่ได้พูดตรงตรงหรอกว่าจะย้ายทีม

มันคือเนี่ยมันคือซีซั่นสุดท้ายแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ย้ายนะครับ

แต่เขาก็ไม่เป็นที่รักให้กับ

นักเตะที่ไม่ใช่สเปนแต่เป็นที่รัก
แล้วก็มาจากสเปอร์เหมือนกัน อืม

สาเหตุที่จะเล่าว่า
อันนี้มันเป็นข้อสันนิษฐาน นะครับอืม

แต่ในเวลาเดียวกันในบางครั้งเขาสามารถลงสนาม

ทำไมทำไมไม่เต็มที่กับกูนะ จริงๆผมว่าทั้งหมด
มันคือความรู้สึกหมดเลยด้วย นะครับ แล้วประเด็นสำคัญคือเบลอะเป็นคนพาทีมชาติเวลไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆด้วยนะ

อะไรอย่างเงี้ยครับอืมนะครับแล้วก็

แล้วเจ็บบ่อยแต่ค่า เหนื่อยแพงมากอะอืม

ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบ

มันก็ผิดตามความคาดหวังของแฟนบอลนะครับ

นักเตะค่าตัวแพงมันไม่ได้สะท้อนว่า
นักเตะคนนั้นมีมูลค่าเท่านั้น

ก็คือทีมอยากขายราคานี้

ถ้าอยากจะได้ไปก็ต้องซื้อราคานี้
คือมันไม่ใช่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของนักเตะหรอก

ความพึงพอใจประมาณนั้นนะครับ

เรื่องของความมุ่งมั่นที่มีต่อทีม

จำนวนมากเลย เป็นโปรกอล์ฟ

ลูกยิงประตูปุ๊บตีกอล์ฟก่อนเลย

อ่าใช่ใช่เคย เห็นคลิปคือคือ มันเป็นเรื่องปกติ

มันก็มีกิจวัตรประจำวันอื่นใช่ไหมครับ

นักฟุตบอลก็อยากได้สมาธิตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย

เบลก็ตีกอล์ฟในวันที่เขาหยุด

มันเป็นความรู้สึกนะจริง อะ อืม ใช่ เออ เออเออเออ หมั่นไส้อะจริง

แต่แบบเฮ้ยเขาตีก๊อฟในวันหยุดไม่ใช่เหรอ

นะครับ ก็ เรียกว่าไงเดีย ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน นะครับอืมอืมอืม
มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับอืมแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่
แคมป์ทีมชาติเวลอะ เขาไปเอาป้ายอันหนึ่งอะที่ที่
มันตลกอะ แล้วแล้วเหมือนในแคมป์ทีมชาติตอนนั้น
เบลก็หัวเราะ มันก็เลยยิ่งเฮ้ยเฮ้ย มันยั่วโมโหเราว่ะ
อ่ามึง ไม่สำนึกอีก อ่า เออไม่สำนึกอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบพอในเกมทีมชาติใช่ไหมหลังจบเกมหรือยังไงก็ตามแต่เนี่ย
มันมีชูป้ายกันด้วย นักเตะก็ไปถ่ายรูปกับป้ายเนี่ย
แฟนบอลแบบแฟนบอล รู้สึกเฮ้ยเราโดนดูถูกว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
นะครับ ต่อมา นี่ก็เป็นเรื่องความรู้สึกเหมือนกัน
ก็คือว่าเบลถูกตั้งคำถามว่าทำไมไม่ใช้ภาษาสเปนในการสื่อสาร เอ อืม
อ ทำไมใช้แต่ภาษาอังกฤษ
คุณก็อยู่สเปนมานานแล้วนี่ทำไมถึงไม่สื่อสารภาษาสเปนล่ะ
นะ คำคำตอบจริงๆคือแกเรตเบลพูดได้ครับ อ่า
คืออันเนี้ยมันมีประจักษ์พยานสองคนด้วยกันที่ยืนยันว่าเบลพูดภาษาสเปนได้ อ่าอ่า
คนแรกคือคริสโคแมน คนนี้คืออดีตผู้จัดการทีมชาติเวลส์
แล้วก็เคยไปหากินในสเปนสั้น นะครับเขาบอกว่าจริงๆอะเขาเคยเจอกับเบลที่สเปน อืม
แล้วก็ ก็เห็นเบลสื่อสามารถสื่อสารภาษาสเปนได้ดี นะครับ อืม
ทั้งที่เขาเจ้าตัวเขาก็พูดได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพียงแต่ว่า เอ่อ มัน มันมีประเด็นอีกนิดนึงครับ
ก็คือว่าตอนที่เบล ย้ายกลับมาค้าแข่งกับสเปอร์ช่วงหนึ่งที่เราที่เราเห็นในช่วงโควิดนะครับ อืม
พอที่จะพูดภาษาสเปนแล้วก็สื่อสารในชีวิตประจำวันได้นะครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ไปกวนใจไปตะขิดตะขวงใจนักข่าวหรือแบบแฟนบอลก็คือว่า

แต่ว่าแค่เบลไม่ได้ไปพูดกับสื่ออะไรประมาณนี้
เพียงแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่ขายเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดขึ้นกว่าเดิม

เขาบอกว่าตอนที่เขาเจอกับเบลปกติแล้วเวลาที่เจอกัน
ตัวเขาอะกับเบลอะจะสื่อสารกันเป็นภาษาสเปนนะ อืม
คือมันแปลว่าเบลสามารถพูดภาษาสเปนได้
แล้วก็สื่อสารกับคนสเปนด้วยภาษาสเปน
ก็แปลว่าจริงเขาสามารถเข้าใจเพื่อนร่วมทีม
สามารถเข้าใจสิ่งที่สื่อถามเป็นภาษาสเปนได้ทั้งหมด
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้พูดในที่สาธารณะเท่านั้นเอง นะครับ
จริงจริงอะคนเดลามอสเขาบอกไปเลยว่า สาเหตุที่เบลไม่พูดภาษาสเปนอะ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเลยสำคัญมากๆคือ ภาษาสเปนไม่ใช่ภาษาแม่ของแกเรตเบล อืม

เขาเลยมีความเขินอายในการที่จะพูดภาษาสเปนเออ แล้วก็อย่าง
ต่อมาก็คือเบลเป็นคนขี้อาย
แล้วเขาก็กังวลว่าแบบเฮ้ยด้วยความที่แบบภาษาสเปนไม่ใช่ภาษาแม่
เรียกว่าเป็นสี่ประเด็นที่รวมๆกันแล้วทำให้แฟนบอลเรอัลมาดริดไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ชอบแกเรตเบล

ทีมทีมนั้นก็คือทีมเจียงซูสู้หนิง อืม
ซึ่งทีมนี้ก็คือเป็นทีมในเครือของบริษัทสู้หนิงของประเทศจีน
คือดีลเนี่ยตอนแรกมันตกลงกันว่า
แล้วก็ทางสู้หนิงก็จะรับการจ่ายค่าเหนื่อยระดับ หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เอง อืม
ขอแค่แบบไม่ไม่ไม่ขอจ่ายค่าตัวแล้วกันเพราะค่าเหนื่อยแพงละ
แล้วก็เป็นนักเตะที่ยังเหลือสัญญากับทีมนะ
แล้วก็เคยฝากผลงานโน่นนี่นั่นกับทีมมาอย่างมากมาย
การที่จะปล่อยออกไปแบบไม่มีราคาเลย ดูจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
แต่มันไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายค่าตัว เพราะว่าเราตกลงกันไปแล้ว อืม
นั่นแหละครับ การยืมตัวมันคือการแบ่ง
แบ่งจ่ายค่าเหนื่อยร่วมกันกี่ เปอร์เซ็นต์ ว่าไปใช่แล้ว แต่ดีล
เพราะว่าบางทีมก็คืออย่างกรณีที่เป็นนักเตะดาวรุ่ง
ก็อาจจะให้ทีมทีมที่ยืมไปจ่ายให้หมด
เหมือนเพิ่งช่วงนั้นเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนสนามมาได้ไม่นาน
ก็จะจ่ายแค่ประมาณ๒๐๐๐๐๐บาทอีก๔๐๐๐๐๐บาท
อะไรประมาณนี้ ต่อรองได้ง่ายนะครับแล้วก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ ต่อรองได้ง่าย
นะครับ แล้วก็

เขาไม่มีอะไรจะตอบกลับนะครับ อืม แล้วก็มันเสียเวลา
ในชีวิตผมสิ่งที่เขาเขียนมันน่าขยะแขยง
นะครับแล้วคนเขียนก็ควรจะละอายใจในเรื่องนี้
นะครับ เรื่องเนี้ยมันเหมือนจะจบแค่ในบทสัมภาษณ์
ที่ผู้คนได้รับความเจ็บปวดจากการถูกโจมตีจากสื่อ
มีสื่อคนไหนออกมารับผิดชอบบ้าง แล้วสำนักข่าว อืม
ปล่อยบทความที่เป็นคอลัมน์แบบนี้ออกมาตีพิมพ์ได้อย่างไร
แต่ตัวเขาเนี่ยหนังเหนียวนะครับหนังหนามากพอเพราะว่าเขาอยู่
ท่ามกลางแสงสปอร์ตไลท์มานานแล้ว นะครับแต่นั่น
งานเขียนชิ้นนั้น งานเขียนที่หวังร้ายนั้น
นะครับ ต่อมา สื่อมวลชนคาดหวัง
จะเป็นคนแรกที่จะมาร่วมยินดีกับความสำเร็จ
แต่ความเห็นอกเห็นใจนั้นจะหายไปทันทีเมื่อคุณผิดพลาด อืม
พวกเขาจะฉีกขย่ำคุณอ่า
ปลุกเร้ากระตุ้นความโกรธและทำให้แฟนๆผิดหวัง

ทุกวันนักกีฬาต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาล อืม
สื่อที่จ้องแต่จะนำเสนอสิ่งในสิ่งที่เป็นแง่ลบ
จะส่งต่อความเครียดนั้นไปให้กับนักกีฬา
หรือใครก็ตามที่อยู่ท่ามกลางพื้นที่สาธารณะ
ผมก็ได้แต่หวังว่าเด็กของพวกเราที่กำลังเติบโตขึ้น
จะมีภูมิคุ้มกันในการแยกแยะข่าวสาร
ที่มีจริยธรรมและมีมาตรฐาน
ซึ่งในวงการสื่อด้วยกันเองก็ควรมีบทบังคับหรือมาตรการที่เข้มงวด
ในช่วงท้ายเบลก็บอกว่าผมต้องการ
กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในระดับประเด็นการพูดของสังคม
การวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นควรอยู่บนพื้นฐาน
ของความเป็นจริงไม่ใช่การวิจารณ์แบบไม่ดูจากพื้นฐานความเป็นจริงใดๆแล้วอยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่ตัวคุณเองต้องการ อืม
เรารู้ทั้งหมดดีอยู่แล้วว่าใครต่างหากที่เป็นปรสิตที่แท้จริง โอ้โหเป็นไงฮะ อืม อื
เพื่อให้ให้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใน status อันนั้นของเบลเป็นยังไงนะครับ อืม
ก็เรียกว่ายังไงดี พอเห็นผลงานของแกเรตเบลในทีมชาตินะครับมันมันบอกได้อย่างหนึ่งว่า
จริงแล้วเนี่ย เบลยังเป็นผู้เล่นที่เก่งอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่ง อืม
เขา เรียกว่าไงสะสมความเจ็บปวดมาเยอะ
แล้วยิ่งเจ็บที่หลังเนี่ยที่มันส่งผลต่อกล้ามเนื้อ
ส่วนอื่นในการเร่งสปีดอะไรก็ตามเนี่ย
มันยิ่งทำให้ผลงานของเขาไม่เป็นที่สุดยอดเหมือนเดิม นะครับ
ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนสมัยก่อนนั่นแหละ นะครับ
เหมือนกับที่ยูสเปอร์อะไรเงี้ยเราเคยเห็นเขาเทพ
แต่เราอาจจะเห็นเขาเทพน้อยลงแต่ว่านั่นแหละ
เขาก็ยังมีน้ำยาอยู่นะ อืม
เพียงแต่ว่ามันมันเลือกมันเลือกอยู่ที่ว่า
คนเป็นโค้ชจะเลือกแกเรตเบลไปใช้งานหรือเปล่า

เลือกทำอะไรเชื่อใจในแกเล็ตเบลมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งว่าในทีมชาติเวลเนี่ย
ตัวของผู้จัดการทีมชาติเวลเขามีความมั่นใจในแกเรตเบล
เขาก็เลย ให้เบลทำทุกอย่างที่ต้องการได้เลย
และเบลก็ตอบแทนทุกอย่างความต้องการนั้นด้วยผลงานอันยอด
เยี่ยมอืมนะครับ แล้วก็
ตอนนี้เทปนี้มันน่าจะออนในช่วงพฤษภาใช่ไหมครับ อืม
ก็เป็นช่วงที่ฤดูกาลจะจบแล้ว สิ่งที่น่าจับตามองก็คือว่า อืม
สุดท้ายแล้วแกเรตเบลจะไปค้าแข้งที่ทีมไหนเป็นทีมต่อไป นะครับ อืม
คือ Chinese Super League ไม่น่าเป็นไปได้ ไม่น่าเป็นไปได้แล้ว
เพราะว่าลีกจีนมันจบแล้วตอนเนี้ย มันมันทุกอย่างมันฟองสบู่แตกแล้ว อืมอืม อืม
มันก็อาจจะเหลือที่เกาโชหรือเปล่าหรือจะ กลับพรีเมียร์ลีก อืมอืม
ซึ่งถ้ากลับไปอยู่กับสเปอร์มันก็ดูเป็นเรื่องราวที่โรแมนติก อ่า อ่า
เพียงแต่ว่าเบลก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาค่อนข้างเยอะ
ใช่ไหมครับเพราะสเปอร์คงไม่จ่ายหกแสนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าเชื่อว่าเบลเขาน่าจะรู้ตัวและพร้อมลดค่าเหนื่อยนะ

ด้วยอายุด้วยฟอร์มการเล่นด้วยชื่อเสียงในปัจจุบัน

รวยแล้ว ก็คงไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นว่าโอ้ยต้องหกแสนอะ
อาจจะลดลงมา ห้าแสน สี่แสนยังได้เลย
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงค่าเหนื่อยหกแสนปอนด์เนี่ย
เอ่อเบลจะไม่ได้หกแสนเป๊ะ ๆอ่าอ่าใช่เพราะอยู่ในสเปนใช่ไหม
อยู่ในสเปนแล้วก็ พูดง่ายๆครับภาษีที่นักกีฬาต้องจ่ายอะ อืม
คือจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีแบบกลมๆเลย อืมอืม
คือคุณได้มาหกแสนเงี้ยเงินที่เข้าจริงๆอะสามแสนอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆสามแสนเนี่ยอาจจะต้องแบบกระจายไปที่ส่วนอื่นด้วย อืม
ก็ว่าไปแต่คืออันนี้ผมจะบอกว่าเวลาที่เราดูเรื่องของค่าเหนื่อยของนักเตะเนี่ย
เราหารครึ่งไปก่อนเลย อืม คือได้หกแสนจริงแต่ว่าหกแสนนั่นอะ
มันคือยังไม่รวมภาษี อ่าพอหัก ภาษีแล้ว ก็คืออืม จะโดน ภาษีหนักหน่อย
ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอันนี้ตีกันง่ายๆ อืม
เป็นแทบทุกกีฬาครับบาสเกตบอลก็เป็น ใช่ครับ อืม
นึกว่านี่เข้าใจว่าว่าสเปนหนักสุด เออจริงจริงมันก็ประมาณเนี้ยครับ
จากที่ผมเห็นในหลายกีฬา อืม
ผมเห็นแล้วว่าค่าเหนื่อยของนักกีฬาแทบจะทุกทุกกีฬาเลย
มันจะถูกหั่น ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เสมอ อ๋อ

คือเอ่อ อย่างค่าเหนื่อยของนักมวยปล้ำที่ดังไม่ใช่ที่ดัง
ที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในวงการก็คืออย่างบล็อกเลสเนอร์
คนเนี้ยก็คือได้ค่าเหนื่อยราวๆสิบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
โอเคเมื่อกี้ตกใจสิบล้านดอลลาร์สหรัฐพอต่อปีเอา
ต่อปีครับแต่ว่าพอ จ่ายค่าภาษีโน่นนี่นั่น

แล้วก็ ส่วนแฟนบอลเรอัลมาดริดก็คงจะแฮปปี้
เพราะสุดท้ายแล้วก็จะไม่มี แกเรตเบลอยู่ในทีมสักที
เหมือนเหมือนเหมือนในในในบทความที่เขียนเหมือนเหมือนปลดปรสิตออกจากตัวไปงั้นเหรอ

ผมเชื่อก็เชื่อว่า เพราะเขาเป็นเป็นแฟนบอลเดนตายเหมือนกัน

มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะมันผิดถูกเราไม่รู้หรอก
มันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกก็ได้มันเป็นเรื่องของ มุมมองแล้วกัน
เป็นความรู้สึกเป็นความรู้สึกซึ่งเราก็รู้สึกว่าเบลก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้น

คนเขียนก็รู้สึกว่าเบลมันแค่นั้นแหละมันมันมันมันว่ากันไม่ได้ก็

ใช่ถูกต้องแค่อาจจะแยกทางช้าไปนิดนึง
คือต้องบอกว่าเหมือนที่เราเล่าไปก็คือจริงกับเบลเขาพร้อมจะไปแล้ว
แต่ว่าเปเรสนี่แหละที่เป็นคนที่ หยุดยั้งการย้ายครั้งนั้น

คำถามคือแล้วใครจะเป็นแพะตัวนั้นคนต่อไป อ่า

ครับหลังจากนั้นมันจะเกิดการล่าแพะตัวใหม่แน่นอน

ลองไล่ไล่แบบลองนึกชื่อดูโอ้ยหาแพ้ยากเว้ย

สุดท้ายก็กลายมาเป็นคนที่แฟนบอลไม่ได้ชักไม่ไม่ได้รักแล้วอะไรเงี้ย

แล้วคือมันไม่หนักหรอกนะ

โอ้โหมันก็นั่นแหละมันไม่แปลกที่

จะเกิดแบบอ้าวนอกจากเป็นแพ้แล้ว

กูจะโดนเกลียดชังซ้ำอีกไม่ได้แล้ว นะก็ก็เออยก

อย่างพี่กราฟิกของเราที่เชียร์สเปอร์เนี่ย

คงเกลียดน่าดูนะ
หรือทำให้แหละใส่เขามาเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ก็เออเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องที่แบบ พี่ว่าเรื่องนี้

ทีมดีกว่าพี่เกือบทุกทีม ใช่ สามารถเข้ามาแล้วเล่นได้หมดเลย

ยังยังเป็นนักเตะที่เข้ามาแล้ว

ต่อให้เนี่ยลิเวอร์ฟูลที่หน้าแผงเต็มตอนนี้

เชื่อว่ายังยังศักยภาพมากพอที่จะอยู่อยู่
สบาย อาจจะแบบเป็นสำรองก็ได้

ตัวจริงของอันนี้ยากหน่อย

แบบจริงจัง เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ

เออว่ะเออว่ะอ่ามึงแซะ

กูเข้าโปรกอล์ฟเลยกูเป็นโปรกอล์ฟเลย

เขาไปปัจจุบันเขาเลิกเล่น

แล้วไปลงคอร์สมหาวิทยาลัยอะ

ไอ้บ้าเอ้ย
ก็ไม่แน่แกเรตเบลอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ นะ เพราะ เขาไม่มี

เขาก็ไม่ได้มีแบบความจำเป็นที่ต้องต้อง
เขาคิดว่า ควรจะได้หมดแล้ววงการฟุตบอลเขาได้หมดแล้วควรจะได้

อายุสามสิบปลายๆแล้วแบบยังเล่นโคตรเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่า ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ไม่ค่อยเห็นข่าวเสียของเขาเหมือนกัน

นอกจากเรื่องตีกอล์ฟเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นนักเตะที่ไนท์คนหนึ่งสำหรับสำหรับเราอะความรู้สึก
ต่อให้อย่างที่บอกต่อให้ยิงเราตกแบบพลาดแชมป์ตอนนั้น

อ่าโอเคโอเคโอ้น่าเครื่องจริงตอนนั้น
รามอสไม่ได้ทำให้ซาร่าเจ็บด้านนั้นนะคนละด้านกันนะ เออ
มั่วซั่วตอนนั้น แต่ซาร่าไม่จับมือไง
มันเจ๋งตรงนี้โคตรมันเลย

เอานะปักหมุดประเทศไว้ก่อนแล้วกัน
เนอะคิดว่าน่าเป็นเป็นเป็นที่ที่ใกล้เคียงสุดแล้วฟลุกมาแล้วว่าอยู่ได้
แล้วครับหรือไม่ก็นะครับไปเป็นโปรกอล์ฟ
แต่ก็ก็เป็นไปได้สูง

สปอยสามสิบแปดให้ซะหน่อยพี่บอย
ตั้งใจว่าจะเป็นการพูดถึงตำนานวงการฟุตบอลที่ล่วงลับไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้ วันนี้กว้างกว้างใหญ่ไฟศาลเลย ไหมคนนี้
คนนี้คือตำนาน ที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอะ

แล้วเดาได้หรือเปล่าว่าเดาถูกหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายต้องดูว่าผมทำสคริปต์ทันด้วยเปล่า
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่เดาถูกหรือเปล่า
เดาด้วยว่าสปอยเนี้ยจริงหรือเปล่า

ช่วงนี้ก็ งานมารุมมาตุ้มกันเต็มไปหมด

อุปกรณ์ใดๆก็โอ เคขึ้นมาหน่อยนึง นะครับแล้วก็แต่อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะมันก็ไม่ได้เงียบ ดีขึ้นใช่ครับ
เหมือนในสตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วก็ อี พี ที่ลงเรื่องปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับถ้าตอนช่วงต้นเนี่ย
มีเสียงแมวนะครับ ผม กลับไปย้อนฟังแล้วเจอเสียงแมวครับอ่ามีเสียง แมว เล็กน้อย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องหันมองว่าเอ๊ะแมวในบ้านตัวเองหรือเปล่า ใช่
ในใน ในรายการเราเนี่ยแหละนะครับก็ว่ากันไปแต่ อี พี นี้ไม่มี
ไม่มีแมวครับ ผมเอาแมวไปอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ
ก็ยังไงก็ติดตามพวกเราได้เหมือนเดิมนะวันเสาร์ บ่าย สองนะ บ่าย สอง
ก็ช่วงช่วงนี้ขับเคี่ยวสุดท้ายสุดท้ายของ ของซีซั่นแล้วนะครับ ของซีซั่นแล้ว
ก็ฟังเราก็ไปลุ้นบอลกันต่อช่วงนี้ก็เคี่ยวกันหนักเหลือเกินในแต่ละลีกนะครับ
ก็ บ่ายสองโมง ทุกวันเสาร์นะครับก็ติดตามตามช่องทางเดิมๆ
รายการของพวกเรานะครับก็ มีอีกช่องทางก็อย่างไทยรัฐออนไลน์
ใช่ใช่ใช่ น่าจะง่ายที่สุดเราก็จะคอยเฝ้าคอมเมนต์
จริงเราจะพูดให้ดูดีว่าคอยเฝ้าคอมเมนต์ไม่ใช่หรอก
คอยดูว่ามีอะไรที่เราจะดึงมาทำเป็นประเด็นได้บ้าง

นะครับก็นั่นแหละก็ยังไงมีอะไรทักทายกันเป็นกำลังใจให้กันนะ
ครับช่วงนี้ก็ดูบอลให้สนุกในช่วงที่บางทีมอาจจะลุ้น
อาจจะตึงเครียดหรือบางทีมอาจจะชิลแล้วก็ว่ากันไปตาม
บางทีมรอจบฤดูกาลแล้วรอเทรนเนอร์รอผู้จัดการทีมคนใหม่

นะก็ว่ากันไปช่วงนี้ก็ เพลินๆไปกับกับช่วงท้ายสุดของฤดูกาล

วัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ็กซ์ตร้าไทม์
Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ